สำหรับเรื่องของการเมืองช่วงสัปดาห์นี้
ถือว่ายังมีหลายประเด็นที่ยังคงร้อนแรง
โดยเฉพาะหลังจากเมื่อวานนี้ที่นายกรัฐมนตรี

ทำให้มีความชัดเจนมองเห็นอนาคตมากยิ่งขึ้น
ถึงรูปแบบการอยู่ต่อหรือว่าไม่อยู่ต่อ
รวมทั้งกรณีที่นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ
ทั้งเรื่องของรัฐธรรมนูลและการเจรจานะคะ
ติดตามการวิเคราะห์ประเด็นเหล่านี้
จากคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

มีแฟนๆถามมาเยอะเลยว่า

จะวิเคราะห์เฉพาะเรื่องการเมืองเท่านั้นหรือ
ไม่ใช่หรอกครับที่จริงก็ตั้งใจว่า
เรื่องอะไรก็ได้ที่อยู่ในความสนใจ

แต่เพราะเอิญว่าช่วงนี้เป็นไฟบังคับจริง
เพราะเรื่องของชาติบ้านเมือง
เรื่องของรัฐธรรมนูล

จะเดินหน้าจะถอยหลังจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ล้วนแต่มีผลกระทบ

ต่อประเทศชาติและประชาชนทั้งสิ้น
ฉะนั้นวันนี้จะต้องต่อเนื่อง

เราได้เห็นภาพเบลอว่าวิธีการที่จะไม่ปล่อยมือให้การเมืองมาบริหารประเทศ
มีวิธีการที่จะทำยังไงได้บ้างจะเรียกว่าสืบทอดอำนาจหรือไม่สืบทอดอำนาจก็แล้วแต่
เถอะครับเอาเป็นว่า รัฐธรรมนูญใหม่จะไม่ปล่อยมือ ให้การเมือง มาบริหารประเทศร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ฉะนั้นวิธีการจะเป็นยังไงล่ะครับ เมื่อวานนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์
แล้วก็กลายมาเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้หลายฉบับ นี่ผมจะให้ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์
ซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากว่า นายกคิดยังไง แต่ว่า สองสามเรื่อง ที่นายกพูดเมื่อวานนี้
นี่เห็นไหมครับ บิ๊กตู่
กำหนดชัดเวลาห้าปีช่วงเปลี่ยนผ่าน ช่วงเปลี่ยนผ่านนี่เป็นหัวข่าวไทยรัฐเมื่อเช้า
ทีนี้ถามว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดเมื่อวาน
มีอะไรที่จะเป็นประเด็น คำถามก็คือว่า
ในช่วงเปลี่ยนผ่านนั้นเนี่ย รัฐมนูล
จะต้องใช้เป็นสองฉบับหรือไม่นี่นักข่าวถามนะ
นายกรัฐมนตรีพูดชัดเลยครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่า
ไม่ใช่สองขยักสามขยักหรอก ขยักเดียวนั่นแหละ
เพียงแต่ช่วงนี้จะเว้นบางส่วนก่อนได้หรือไม่
เมื่อถึงเวลาสถานการณ์ปกติกลับมาทั้งหมด
จะกลับเข้าที่เดิมทั้งหมด ฉะนั้นชัดเจนแล้ว
ไม่ใช่สองฉบับไม่ใช่สองขยัก ถัดมา
เรื่องของสวที่พูดกันเมื่อวานว่า อาจจะให้อำนาจของสว
ซึ่งสวเนี่ยจะมาจากการ สัญหาหรือแต่งตั้งแล้วให้อำนาจเหมือนกับ
รัฐมนูลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วมาเลือกกันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ก็คือว่าให้สวมีอำนาจเหมือนกับสส
ร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีได้ ร่วมโหวต ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ รัฐบาลได้
พูดง่ายก็คือว่าสวเหมือนกับการเมืองอีกพักหนึ่ง
นั่นรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ที่เขาเรียกกันว่า พันเอกประจักษ์สว่างจิต
ตอนนั้นก็ตั้งฉายาว่ารัฐมนูลฉบับหมาหมื่นไง
แล้วก็เรียกกันว่าเป็นรัฐมนูลครึ่งใบ ไม่เต็มใบ
ฟังจากนายกรัฐมนตรีเมื่อวานก็ยิ่งชัดเข้าไปอีกครับ
เรื่องสวนี่แหละท่านว่ายังไงล่ะ
ท่านบอกว่า สวก็เลือกตั้งถึงเวลานั้นสวก็เลือกตั้งใหม่ทั้งหมดได้
แต่ว่าในช่วงแรกนั้นเนี่ยสวหรือใครก็แล้วแต่
ทั้งหมดคือกลไกที่จะประเมิน ไม่ว่าจะเป็นคณะอะไรที่ตั้งขึ้นมาใหม่
ถามว่าจะมีการตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาควบคุม กำกับ รัฐบาลไหม
นายกบอกไม่มีครับ แต่จะใช้สวนี่แหละ
ถ้าสวเป็นอย่างที่เราพูดกันก็คือว่าย้อนกลับไปเหมือนรัฐมนูลปี
ก็มีสวในมืออยู่สองร้อยคน
มากพอที่จะคานอำนาจ กับสสกับฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งได้
ถัดมานายกตอบคำถามอีกว่า ทำไมต้องมี ทำไมไม่มีทำไมไม่ปล่อยมือ
นายกอธิบายเหตุผลที่ ผู้มีอำนาจในปัจจุบันไม่ปล่อยมือให้การเมือง

ถ้าทุกคนคิดว่าจะต้องปฏิรูปในช่วงระยะเวลาแรกที่เปลี่ยนผ่าน
ควรจะต้องมีระยะเวลาหรือไม่
บทนั้นบทนี้ยกเว้นเป็นการชั่วคราวได้หรือไม่
เพื่อให้เกิดการปฏิรูป
ไม่อย่างนั้นก็ทำไม่ได้ทั้งหมด
นี่คือเหตุผลของนายกรัฐมนตรี
ว่า ต้องการที่จะกำกับดูแลให้ รัฐบาลใหม่
เดินไปตามแผนของการปฏิรูปประเทศ
ถัดมา นักข่าวถามว่าคอสช ครมคสชจะอยู่ต่อไหม

นายกตอบว่าจะอยู่ไปทำไม
แต่เขาจะมีวิธีการอื่น
แต่หากอยู่ด้วยกลไกปกติก็อยู่ไป
ถึงได้บอกว่าจะมีคณะอะไรขึ้นมาไหม
จะไม่มี หรือจะไม่มีหรือจะมีวิธีการไหนก็ไปว่ามา
นี่โจทย์ที่นายกตั้งขึ้นมา
และแน่นอนคนที่รับโจทย์นี้มาสองคนต้องไปคิดต่อ
คนหนึ่งก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย

อีกคนหนึ่งเป็นประธานกรรมการร่างรัฐมนูลในตอนนี้
ก็คืออาจารย์มีชัย รัชุพันธ์
แต่ว่าสองคนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ
เพราะนายกคิดให้เสร็จแล้ว ว่าใส่อำนาจสวเข้าไป
เพื่อให้ประคับประคอง
ให้เดินไปตามแผนปฏิรูป

เมื่อวานนี้ผมบอกใช่ไหมล่ะครับว่า
รัฐมนูลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั้นอาจารย์จิตติติงสพัฒน์
เป็นประธานกรรมธิการร่าง
แล้วอาจารย์มีชัยเนี่ยตอนนั้นยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอายุสี่สิบกว่า

ฉะนั้นถ้าวันนี้อาจารย์มีชัย จะเป็นประธานกรรมธิการร่าง เป็นกรรมการร่าง
แล้วย้อนกลับไปทำเหมือนกับปีสองหนึ่งอีกทีหนึ่ง

นี่คือภาพที่เราได้เห็นว่านายกรัฐมนตรีคิดอย่างไร

ถ้าอย่างนี้บทเฉพาะการจะต้องมีเรื่องอำนาจของสว
ประชาชนอย่างเราควรจะคิดยังไงครับ
เรื่องของการปฏิรูปที่นายกบอกว่า

รัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้ง
ถ้าเขาไม่สนใจที่จะปฏิรูปประเทศ
ก็แปลว่าที่ตั้งไข่ไว้ในช่วงสปช.

มี สิบเอ็ด สิบสอง คณะ กรรมาธิการ
สปชนั่นทำไว้สิบแปดเรื่อง
สปทเอามาคลุกกันใหม่

บางเรื่องทำเป็นแผนแล้วสำเร็จ
บางเรื่องออกเป็นกฎหมายแล้วสำเร็จ
บางเรื่องจะต้องเอามาใส่ไว้รัฐมนูล

ฉะนั้นถ้าไม่ทำอย่างนี้

ฟังดูเหตุผลของนายกก็ฟังได้ครับ
แต่ว่าทางฝ่ายการเมืองเขาก็บอกว่า
เอ้า ก็ในเมื่อทำแผนไว้ชัดเจน
ใส่ไว้ในกฎหมายออกกฎหมายมารองรับ
ใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนั้น

บางเรื่องเขียนใส่ไว้ในรัฐมนูล
ใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูล
มีกฎหมายลูกประกอบอีก
ฉะนั้นอ้างข้ออ้างที่ว่า
ถ้าไม่ใช้แผนอย่างที่นายกพูดเนี่ย
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเขาไม่ทำอะไรเลย
ทุกอย่างก็ศูนย์เปล่ากลับไปที่เดิม

ฝ่ายการเมืองบอกว่านั่นเป็นข้ออ้าง
ที่ต้องการที่จะคุมอำนาจ ต่อไป

ทั้งหมดนี้มันจะไปอยู่ในการตัดสินใจของประชาชนว่า
ถ้าบทเฉพาะการออกมาอย่างนี้
ท่านผู้ชมไปชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย

นักวิชาการก็บอกว่าจะกระทบ
ต่อความเชื่อมั่นของการต่างประเทศ

จะกระทบกับการทำมาค้าขาย

อาจจะต้องหยุดชะงักลากยาวไปอีก
ทั้งหมดนี้คือขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

สำหรับการวิเคราะห์เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ

หลังจากนี้นะคะรัฐบาลต่อไปต้องทำหน้าที่
ถึง ยี่สิบ ปีรวมทั้งอำนาจของสว.
ก็ทำให้ประชาชนจะต้องศึกษามากยิ่งขึ้น
สำหรับรัฐธรรมนูลร่างนี้ก่อนที่จะทำประชามตินะคะ